ท่านผู้ชมครับเรายังตามอยู่นะครับสำหรับเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่ลบบุรี
ค่ะนะฮะคนร้ายใช้ปืนกราดยิงชิงทองจากร้านทองออโลล่าที่ห้างโรบินสันลบบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่พระรหัสสบดีที่เก้ามกราคม อ่านี่ก็ เจ็ดแปด วันแล้ว ใช่ค่ะ
ยังจับคนร้ายไม่ได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่พบตรลงพื้นที่ลบบุรีนะ
แม้ว่ายังจับคนร้ายไม่ได้แต่ถ้าฟังจากพบตรพูดนะ
ผมว่าจับสัญญาณได้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจเนี่ยน่าจะพอรู้ตัวแล้ว
ใช่ค่ะนักข่าวบอกว่าสีหน้าของท่านผอบตรลักษณะคำพูดของพบตรเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีเร็วนี้ว่าจับคนร้ายได้ นะครับนี่ฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
วันนี้ลงพื้นที่ลบบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับไปติดตามความคืบหน้าในการ
ไล่ล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจใช้ปืนกราดยิงชิงทองจากร้านทองออโลล่า
ห้างโรบินสันลบบุรีเสียชีวิตไปสามศพบาดเจ็บอีกสี่นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินักข่าวบอกว่าดูแล้วโอ้
สีหน้าดูเหมือนกับ ไม่เครียดเหมือนวันแรกนี่ฮะ
ยังมีหยอกล้อกับสื่อมวลชนด้วยในวันนี้ดูผ่อนคลายนะครับ
เปิดเผยหลังประชุมนะครับบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้แบ่งงานความรับผิดชอบเกี่ยวกับคดี
ให้แต่ละชุดไม่ซ้ำซ้อนกัน ยอมรับว่าการจับกลุ่มคนร้ายไม่ใช่เรื่องง่าย
แม้จะมีตัวเป้าหมายตั้งแต่วันแรกแล้วนี่แต่พยานหลักฐานต้องชัด
ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์เอามามัดตัวคนร้ายเพื่อป้องกันข้อคอรหาเรื่องการจับแพะ
ส่วนเรื่องของลูกหลานนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง ที่อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัย
หรือผู้ต้องหาก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วแต่จะใช่หรือไม่ใช่
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้ตำรวจมีเป้าหมายอยู่ในใจแล้ว

ทั้งหมด ยี่สิบห้า หน้างาน เราซอยลงไปหมดแล้วนะครับว่าแต่ละหน้างานให้มีเจ้าภาพ
เพราะบางครั้งเนี่ยเสียเวลาไปทำงานซ้ำกันซับซ้อนกันนะครับ
ซึ่งมารายงานแล้วเนี่ยมันยังยัง จากประสบการณ์ของพวกผมนะครับนะครับ
ก็ยังวันนี้เคลียร์แล้วฮะ

วันแรกเรารู้อยู่แล้วเป้านะครับ

บางคนเราก็ตัดออกนี่ตัดออกไปเยอะแล้วนะครับ
การจะออกหมายจับเนี่ยต้องเข้าที่ประชุมแล้วก็ต้องเป็นที่ยุติ นะครับ
ไม่ใช่นึกว่าจะออกก็ออกไม่ใช่นะครับ
อย่างนั้นเขาเรียกหมายหมายไม่มีคุณภาพ นะครับ

นี่ถ้าฟังจากพบตรนะ รู้เป้าแล้วนะ
คือตอนนี้ผมว่าตำรวจเนี่ยตามประกบ
จะไปชายแดนจะไปไม่ชายแดน
อยู่ในลบบุรีอะไรคุณก็อยู่ไป
แต่พอชัดเรื่องของหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ดี

นี่ฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ยังพูดเล่นกับสื่อมวลชนนะอ่า
นักข่าวถามว่าเออที่ว่าจะมีการ
ที่มีข่าวดีเรื่องจะจับกลุ่มคนร้ายได้เร็วนี้เนี่ย

ผมก็มาอยู่ลบบุรีหลายวันแล้วนะครับท่าน

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
กลับก็กลับนะแต่ตกข่าวไม่รู้ด้วย ไม่กล้าไปไหนต่อเลยทีนี้นะครับ
พลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยรองพบตรบอกว่าจากการที่สื่อนำเสนอข่าวและคลิปต่าง
ขณะก่อเหตุของคนร้ายจะเห็นพฤติกรรมและตำหนิรูปภัณฑ์สันธารชัดเจน
คือแม้ว่าจะคลุมหมวกไอ้โม่งจนไม่เห็นหน้าตาสีผิวอะไรก็แล้วแต่แต่คนใกล้ชิดเนี่ย
ตำรวจบอกว่าคนใกล้ชิดเห็นรู้แน่ว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นคุณอย่าปิดบัง
คุณอย่าช่วยเหลือคุณมาแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่ามาให้ข้อมูลกับตำรวจดีกว่า
แล้วตอนนี้รางวัลนำจับในการแจ้งเบาะแสไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายก็สูงกว่าหกแสนบาทแล้ว
การที่เขาเห็นตำหนิรูปพรรณ ของคนร้ายในทีวีเนี่ย ถ้าคนใกล้ชิดเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเขารู้ว่าเป็นใคร นะครับ
ยังอยากจะเห็นสังคม เดินไปได้และอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
ก็แอบเอามาบอกเราได้นะมาส่งซิกเราได้
รางวัลนำจับหกแสนกว่าบาทแล้วนะฮะพอกับทองคำมูลค่าทองคำยี่สิบแปดบาทน้ำหนักมูลค่าหกแสนกว่าบาทที่มันได้ไปเลย

พลตำรวจโทอำพรบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าชุดสืบสวนที่ทำงานมีข้อมูลจำนวนมาก
หนึ่งในหลักฐานที่ตำรวจต้องการก็คือกล้องวงจรปิด
เนื่องจากวันเกิดเหตุช่วงเวลาที่คนร้ายใช้เส้นทางหลบหนีนั้นมีรถของประชาชนน่าจะเห็นคนร้ายอยู่เยอะ
ทุ่มกว่าพระรหัสสบดีที่เก้ามกราคมนะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับได้ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่คนร้ายเนี่ยผ่านไป
แล้วเป็นช่วงที่มีงานศพพอดี มีงานศพก็คือมีรถไปเยอะนะครับ
เป็นวัดดงน้อยนะครับท่านผู้ชมครับใครที่ไปงานศพที่วัดดงน้อย
เมื่อวันพระรหัสสบดีที่เก้ามกราคมถ้ากล้องหน้ารถกล้องหลังรถของท่าน
สามารถจับลักษณะคล้ายกับคนร้ายได้ท่านแจ้งตำรวจหน่อยจะได้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนเรื่องของปืนที่ตรวจยึดมาได้สิบสามกระบอกนะฮะปืนชนิดเดียวกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
มีสามสี่กระบอกที่มีลักษณะแตกต่างจากที่คนร้ายใช้อย่างชัดเจน
เพราะมีการทำสัญลักษณ์บางอย่างไว้ที่ด้ามปืน
ทำให้ตำรวจสามารถตัดหลักฐาน สามสี่ กระบอกนี้ออกไปได้ ก็ยังเหลืออีกไม่กี่กระบอกที่ต้องตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดต่อไป
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะเป็นจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดต้องสงสัยนะคะ
ก็เพราะว่ากล้องวงจรปิดนะคะที่หน้าวัดดงน้อย
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มห้าสิบหกนาทีมีรถคล้ายกับรถคนร้ายแต่คนละสี

ขี่ผ่านไปหน้าวัดเพื่อเข้าหมู่บ้านแล้วมีอีกคันนึงขี่ตามมา

แล้วก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดมันมีบางช่วงเวลา ที่รถจักรยานยนต์ของคนร้ายหายไป ครับ
ชุดสืบสวนบอกว่าช่วงเวลาตรงนั้นคาดว่าคนร้ายน่าจะจอดรถนะคะ
เปลี่ยนชุดอาจจะเปลี่ยนรถเพื่ออำพราง
ทำให้ตำรวจไล่ดูภาพแล้วมันไม่ต่อเนื่องไง
เพื่อเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่
เมื่อช่วงบ่ายค่ะ นายดนัยกรจันทมาศอดีตนายกเทศมนตรีตำบลกกโก
ก็ไปพบตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
เพราะว่าตำรวจไปสืบรู้มาว่าปืนหนึ่งในสิบสามกระบอกที่ตำรวจลงพื้นที่ติดตามมาได้อะ
ซื้อมาจากนายดันัยดันัยกร
เจ้าตัวบอกว่าซื้อปืนมาจากในหน้าค่ะ

แล้วก็มีรุ่นน้องมาขอซื้อ

ขายไปในราคาเท่าทุน
ได้มาสองปีแล้วครับ ครับ เป็นรุ่นเดียวกัน ซี แซด เอ พี ศูนย์หนึ่ง Shadow ครับ อืมอ่าเราซื้อมาจากไหน ซื้อต่อทางมีน้องในหน้ามาขายให้อีกที แล้วก็พาน้องเข้ามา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

ยังคงมีสามคนเหมือนเดิม
คนหนึ่งก็เป็นลูกหลานนักการเมือง

อีกคนนึงก็เป็นคนมีสี
อีกคนนึงเป็นคนทั่วไปนะครับ ทีนี้คนแรกแรกที่ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
บอกว่าโอ้ไม่ใช่ผมแน่แล้วก็ไม่ใช่หลานผมด้วย
นะครับก็คือนายธนประพลเงินเมยเป็นนายกเทศมนตรีตำบลกกโก
และคนนี้คือหลานของเขาชื่อนายชัยพลโพรัศมีชื่อเล่นชื่อมุ้ย
ปรากฏตัวออกมาเมื่อสี่ห้าวันก่อนที่มีข่าวแรกว่ามีสามบุคคลเป้าหมายเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวเลยวันเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ตรงห้างโรบินสันที่ลบบุรีนี่ครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยในมุ้ยนี่หายตัวไป

แต่ว่านายธนประพลเนี่ยยังคงให้ข้อมูลอยู่ยังติดต่อได้
ว่ายืนยันว่าหลานชายเขาไม่เกี่ยวเนี่ยครับแต่ในมุ้ยหายตัวไป
นักข่าวก็เลยวันนี้ลองถามอีกทีหนึ่งว่าเออตกลงแล้วมุ้ยเนี่ยเขากลับมาหรือยัง
หรือเขาไปไหนอะไรยังไงนายธนพลก็วันนี้บอกสั้นสั้นนะครับ
บอกว่าหลานชายเขาปิดโทรศัพท์มือถือสักพักนึงแล้ว
แต่ไม่ได้หลบหนีอะไรใครนะคือตอนนี้เครียด
คือก็เลยอยากจะไปอยู่พักผ่อนกับญาติญาติสักพักนึง
ไม่อยากให้ข่าวอะไรอีกนะฮะ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยฮะยืนยันว่าถ้าตำรวจประสานอะไรมา
มุ้ยหลานชายเขาก็พร้อมมาให้ข้อมูลที่หายไปไม่ได้หลบหนีอะไร
แค่ไปอยู่กับญาติอยู่เงียบสักพักหนึ่ง

นะคะก็เดี๋ยวตามกันต่อสำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้ครับ